คุณผู้ชมครับเรามาติดตามกันต่อกับในช่วงของการวิเคราะห์เศรษฐกิจ
รวมทั้งเรื่องของภาวะการลงทุนว่าเช้าวันนี้ตลอดทั้งวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
มากับคุณธนรัฐอิสระกุลนะครับเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากหลักทรัพย์บัวหลวง
ครับ สวัสดีครับคุณก๊อฟสวัสดีครับพี่เอก สวัสดีครั
ก็เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยนี่รู้สึกว่าจะผันผวนค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันนะ นะครับ ใช่ครับ
แต่ก็สุดท้ายก็ยังปิดได้ค่อนข้างดีทีเดียว
เมื่อวานนี้ปัจจัยอะไรสำคัญบ้างครับพี่เอก

ช่วงนี้เป็นช่วงเขาเรียกว่าประกาศผลประกอบการไตรมาสสาม
นะครับจริงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปแล้วกันนะฮะ ครับผม
แล้วก็ครับ แล้วก็ต่างประเทศ

เมื่อคืนนี้รู้สึกว่าหลายๆตลาดนะครับในฝั่งประเทศ

เพราะว่าดาวโจนนี้รู้สึกว่าเมื่อวานนี้ติดลบไป แปดสิบห้า จุดใช่ไหมครับพี่เอ

แต่ในกลุ่มของทางด้านเทคโนโลยีรู้สึกว่ายังดีอยู่

แต่จริงๆในกลุ่มเทคโนโลยีรู้สึกยังดีอยู่

รู้สึกว่าคนจองกันแบบโอ้โหล้นหลามเลยนะ

ส่วนในประเทศไทยยังไม่เปิดเดี๋ยวต้องรอดูเหมือนกัน ครับ

น้ำมันขึ้นมานะฮะนะครับปัจจัยขึ้นมา
ราคาน้ำมันถ้าดูจากในแง่ของตัวเวสเท็กซัสเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า เหรียญ

ครับน้ำมันดิบเบรนท์นี่ขึ้นถึง หกสิบ เหรียญเลยใช่ไหมครับ
นะค่อนข้างขึ้นเร็วเหมือนกัน
รู้สึกจะมีช่วงในประมาณสักสิ้นเดือนนี้นะครับ

ว่าจะมีการเขาเรียกว่าลดกำลังการผลิตเนี่ยออกไปหรือเปล่า นะครับอืม นะครับ

ในทางฝั่งของอเมริกาเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะต้องเปลี่ยนหรือเปล่า

ก็จะหมดครบวาระเนี่ยนะครับก็เป็นปีหน้า
น่าจะเป็นช่วงเดือนอ่ากุมภาพันธ์ อืม
ตอนนี้ก็มีตัวเต็งสักสองสามคนนะ นะครับที่เข้ามาอืม
เช่นคุณเจอโรมพาเวล
แล้วก็คุณทางด้านของจอห์นเทเลอร์

นะครับก็ต้องติดตามนะครับ
แต่อัตราดอกเบี้ยของทางฝั่งอเมริกา
รู้สึกว่าเดือนนี้ที่จะประชุมเนี่ยยังน่าคงอยู่
สัปดาห์นี้เลยนะ น่าจะคงดอกเบี้ย ใช่ สัปดาห์นี้เลยนะ น่าจะคงดอกเบี้ยนะครับ
แต่ปลายเดือนธันวาใช่ไหมครับ
แต่เป็นรอบสุดท้ายเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวขึ้นเหมือนกัน
ตอนนี้ถ้าไปดูในแง่ของสถิติของความสำรวจครับ
จากนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยตอนนี้มองว่ามีโอกาสขึ้นทีเดียว

อืมนะครับ ว่าจะขึ้นดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นภาพที่กระทบกับบ้านเราก็คือ
อัตราแรกเปลี่ยนนะครับระหว่างเงินดอลลาร์กับไทยบาท
นะครับ โอ้อ่อนค่าเร็วเหมือนกันนะ ครับตอนนี้ เหรอ
ตอนแรกนี่เห็นอยู่ สามสิบสาม ต้นๆเนี่ย มาเป็นสัปดาห์เหมือนกันนะ
ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสามจุดสอง ละ นะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครต้องไปเที่ยวช่วงสิ้นปีหรือปีหน้า

เพราะว่าถ้าเกิดคุณแลกช่วงนี้อาจจะได้ถูกอยู่
แต่ถ้าเกิดเฟสขึ้นอัตราดอกเบี้ยจริงในช่วงเดือนธันวาเนี่ย
ก็มีโอกาสที่ดอลลาร์จะแข็งค่าขึ้นซึ่งอาจจะทำ
อาจจะบาทจะอ่อนได้นะครับ

สอดคล้องกับราคาทองคำเป็นไงบ้างครับพี่เอกตอนนี้
ราคาทองคำก็ปรับตัวขึ้นมานะครับ
มีการขยับขึ้นมาประมาณสักประมาณ สิบ สิบ ออนซ์เนี่ยนะ

เรานี่เขาบอกว่าปีนี้นี่รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้มองแล้ว มองล่วงหน้าไปถึงปีหน้าแล้วครับ
นะครับเขาบอกว่าอาจจะเป็นปีทองแห่งการลงทุนเลยนะปีหน้า

ปีนี้รู้สึกว่าเอกชนอาจจะลงทุนยังไม่ค่อยเยอะมาก ใช่นะครับแต่เขาบอกว่าปีหน้าเนี่ยเอกชนอาจจะลงทุนเพิ่มอีก น้อยใช่น้อย
สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
แล้วก็การส่งออกกับการท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะเติบโตได้อีกนะครับในปีหน้าเหมือนกันนะครับ
เพราะฉะนั้นโดยตัวเลขรวมๆเนี่ยอาจจะทำให้เศรษฐกิจปีหน้าของไทยเนี่ยปี สองห้าหกหนึ่ง น่าจะดูดี
จริงก็น่าจับตาตลาดหุ้นนะ น่าจับตาตลาดหุ้นนะ
เพราะว่าปีนี้เนี่ยถือว่าผลตอบแทนเนี่ยยังไม่ได้เยอะนะฮะอยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์เอง ใช่สิบเปอร์เซ็นต์
แต่ก็ขึ้นมาละนะปีหน้า น่าจับตามาก ใช่ ขึ้น มาอยู่สูง ทีเดียว นะครับ
เมื่อกี้เห็นคุณก๊อฟมีการสัมภาษณ์เกี่ยวกับกลุ่มทางด้านเครื่องสำอางใช่ไหม อ๋อใช่ครับ

เห็นมีการพูดคุยจริงๆนะถ้าเกิดคุณอยากลงทุนเนี่ยกลุ่มเครื่องสำอางนี่ถือว่าเป็นเทรนด์เหมือนกันฮะ
ใช่ นะครับในตลาดหุ้นบ้านเราก็มีบริษัทหลาย ๆ บริษัทที่เข้ามาอยู่ในตลาดหุ้นใช่ไหมพี่ ใช่
สามารถเป็นเจ้าของร่วมกับเขาได้นะครับมีบริษัทอะไรบ้างที่เกี่ยวกับเครื่องสำอาง

เพราะว่าในกลุ่มเหล่านี้เขาเรียกว่าเป็นเทรนด์แล้วกัน

เพราะว่าทุกคนต้องใช้เครื่องสำอางใช่ไหมผู้หญิงทุกคน

ทำให้ในแง่ยอดขายก็ยังโตต่อเนื่องเลย
ถูกต้องเพราะฉะนั้นลองจับตาดูนะในตลาดหุ้นไทย
ถ้าอยากเป็นเจ้าของร่วมในกลุ่มของธุรกิจเหล่านี้

เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นค่อนข้างผันผวนนะครับ

ก็จะบอกว่าในหุ้นกลุ่มไหนบ้างที่มีผลกระทบกับตลาด
เมื่อวานนี้ตัวขนาดใหญ่อย่างธนาคารกสิกรไทย
นะครับปตทนะครับปตทสผ.

เมื่อวานนี้ค่อนข้างผันผวนกระทบกับตลาดค่อนข้างเยอะ

เพราะในหุ้นกลุ่มเหล่านี้นี่รู้สึกว่า Market Cap ค่อนข้างเยอะ ใช่

แสดงว่าเมื่อวานนี้มีการปรับตัวค่อนข้างเยอะในกลุ่มขนาดใหญ่หรือเปล่าครับพี่

แต่ว่าท้ายสุดแล้วก็ถือว่าสามารถปิดบวกได้นะครับ
นะครับในสไลด์ถัดไปนะครับเมื่อวานนี้นี่
กลุ่มที่ซื้อสุทธินะครับในตลาดหุ้นไทยนะนะครับก็คือสถาบัน
ซื้อไป สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ล้าน ค่อนข้างเยอะทีเดียว
คนที่ขายหนักๆเนี่ยคือเป็นนักลงทุนต่างชาตินะครับ ขายไป สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ล้าน
ส่วนนักทุนรายย่อยก็ซื้อไปอีก หนึ่งพันหกร้อย กว่าล้าน

จริงเมื่อวานตลาดหุ้นตกอย่างนี้นะครับ
ใครยังไม่ซื้อใช่ใช่ครับ ยังเลยเนี่ย ช่วงสิ้นปี นะครับ นะครับเพราะว่าพี่เอกซื้อหรือยังครับ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเข้าไปซื้อเนี่ย

เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะเห็นภาพว่าสถาบันเนี่ยเข้ามาซื้อหุ้นมากขึ้น ถูกต้อง
นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มของสถาบันเมื่อวานนี้ก็ซื้อเข้าไปสุทธินะครับ
ในสไลด์ถัดไปพี่เอกกลยุทธ์ ตลาดหุ้นไทยเป็นยังไงบ้างครับ นะครับ
เราก็มาสรุปแล้วก็คาดการณ์แล้วกันนะครับ
เรามองว่าโดยรวมนะครับผลประกอบการน่าจะโตขึ้นนะฮะ
ถ้าดูแบบเทียบปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับ ครับ

กลุ่มอุตสาหกรรมที่น่าจะโตมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมีประมาณ สี่ห้า กลุ่มอุตสาหกรรมด้วยกัน
นะครับยกตัวอย่างเช่นกลุ่มปิโตรเคมีแล้วก็พลังงาน
อันนี้ชัดเนาะ ราคาน้ำมันก็มาใช่ไหม ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นกลุ่มเหล่านี้ถ้ามาร์คหรือว่าทำกำไรออกมาน่าจะดูดีทีเดียว
ส่วนต่างราคาผลิตภัณฑ์หรือ spread เนี่ยนะฮะก็ดีขึ้นทีเดียว
นะครับแล้วก็กลุ่มนิคมนะฮะก็ถือว่าปรับตัวได้ดีเช่นกัน
เพราะฉะนั้นจับตาในกลุ่มเหล่านี้ไว้นะครับ
ถ้าเกิดคุณอยากเริ่มต้นลงทุน แล้วก็ไปลองคัดเลือกหุ้นในแต่ละกลุ่มดู ครับ
ว่าตัวไหนน่าสนใจบ้างตัวไหนเป็นดาวเด่นบ้าง
แล้วค่อยเริ่มทำการศึกษานะถ้า เกิดอยากลงทุนนะครับใช่ ครับ
เป็นไงบ้างครับพี่เอกวันนี้ นะฮะครับแล้วก็เสริมอีกอันหนึ่งก็คือ

ไตรมาสที่สี่เนี่ยยังโตต่อเนื่องเลยฮะ
นะครับถ้าดูก็คือว่าขึ้นมาอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับเราคาดว่า
มา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว
นะครับแล้วก็เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับไตรมาสที่ผ่านมาครับ อ่าเพราะฉะนั้น
สมกับที่เขาบอกเลยนะ ปีหน้าเป็นปีทองแห่งการลงทุนจริงๆ ใช่ครับ

ขอส่งคืนให้คุณก๊อฟที่ห้องส่งครับ